ทำบุญสวงเสริมดวงนะคะเสริมบารมี
เนื่องจากว่าโหนหลายสำนักออกมาทำนายทายทักไปในทิศทางเดียวกัน
วันที่ หก มีนาคม สองพันห้าร้อยห้าสิบเก้า ก็คือเมื่อวานนี้
เป็นวันที่ดาวมริตยูเคลื่อนทับดวงเมือง
ซึ่งเป็นราศีเมษซึ่งเป็นเหตุการณ์ที่เกิดขึ้นในรอบแปดสิบสี่ปี
แล้วก็เป็นเหตุการณ์ที่เกิดขึ้นครั้งล่าสุดก็คือ
เมื่อปี สองพันสี่ร้อยเจ็ดสิบห้า ที่เกิดการเปลี่ยนแปลงการปกครองนะคะ
ถือเป็นเหตุการณ์ที่เกิดขึ้นเป็นครั้งที่สาม
ในรอบรัตนโกศิลป์สองร้อยปี
ดังนั้นก็จะมีเหตุการณ์สำคัญสำคัญเกิดขึ้น

ซึ่งหลายคนก็มีการกังวลใจว่าจะดีหรือไม่ดีอย่างไร
เช้าวันนี้เรามีโหนมาทำนายไทยทักมาเล่าให้ฟังด้วยนะคะ
ว่าเหตุการณ์สำคัญนี้จะเกิดการเปลี่ยนแปลงอย่างไร
แต่เราไปดูบรรยากาศการทำบุญเสริมดวงชะตา
ทำบุญเสริมดวงกันในแต่ละพื้นที่กันก่อนค่ะ
นี่คือที่ลานอนุสวรีครูบาศรีวิชัยนักบุญแห่งล้านนาไทย
ประดิษฐานไว้ทางขึ้นดอยสุเทพอำเภอเมืองเชียงใหม่
ประชาชนนักท่องเที่ยวนำดอกดาวเรืองทองคำเปลว
ไปไหว้ขอพรไปปิดทององค์ครูบา
ในช่วงดาวมริตยูเคลื่อนทัพดวงเมือง หก มีนาคม
และในวันที่ เก้า มีนาคมก็จะเกิดสุริยคราสเต็มดวงด้วยนะคะ

และอาจจะส่งผลกระทบต่อประเทศไทยและประชาชนทั่วไปค่ะ
ส่วนที่ศูนย์พิทักษ์ประชากู้ภัยสวรรคโลกที่จังหวัดสุโขทัยนะคะ
นายนิคมพ่วงหงษ์รองหัวหน้าศูนย์ก็นำเจ้าหน้าที่
พร้อมทั้งประชาชนร่วมพิธีไหว้ขอพรและขอขมากรรม
ก็เนื่องจากดาวมริตยูย้ายเข้าสู่ดวงเมืองในราศีเมษนี่แหละค่ะ
ก็ทำแบบนี้เพื่อความเป็นสิริมงคลทั้งในชีวิตแล้วก็การงานด้วย
ส่วนที่อุโบสถพระมหาปรินิพพานวัดท่าไม้อำเภอกระทุ่มแบนจังหวัดสมุทรสาคร
พระครูประหลัดสุวัฒนดิหลกคุณเจ้าอาวาสวัดท่าไม้
ได้จัดให้มีพิธีเจริญพระพุทธมนต์เฉลิมพระเกียรติพระบาทสมเด็จพระเจ้าอยู่หัว
และสมเด็จพระนางเจ้าพระบรมราชนีนาฏ
เพื่อถวายพระพรแด่ทั้งสองพระองค์ให้ทรงมีพระพลานามัยที่สมบูรณ์แข็งแรง
และเพื่อเสริมสร้างความเป็นสิริมงคล
ให้แก่ผู้ที่มาร่วมในพิธีเสริมดวงบรมี
ต่อกันที่จังหวัดอ่างทองนะคะ

เพื่อที่จะให้ชีวิตของตัวเองและคนในครอบครัวมีชะตาชีวิตที่ดีขึ้น
ว่า หก มีนาคมจะเป็นวันเปลี่ยนดวงเมือง
ส่งผลต่อ สิบสอง ราศีเกิดการเปลี่ยนแปลงในชีวิตของแต่ละคนแตกต่างกันไป
ซึ่งหลายคนที่มีความเชื่อเกี่ยวกับดวงดาวแล้วก็ราศีก็วิตกกังวลกันค่ะ
เลยพากันมาทำบุญไหว้สารหลักเมืองกันอย่างคึกคักเลยทีเดียว
เขาก็เชื่อกันนะคะว่าการขอพรสารหลักเมืองเนี่ยถือว่า
เป็นหลักชัยความมั่นคงให้ชีวิตได้ก้าวข้าม
ตามจังหวะของดาวมริตยูไปได้ด้วยความมั่นคงนั่นเองค่ะ
และที่ศาลเจ้าพ่อหลักเมืองสงขลา
ถนนนางงามประชาชนจำนวนมากนะคะ
เดินทางไปกราบไหว้สักการะสิ่งศักดิ์สิทธิ์คู่บ้านคู่เมือง
เพื่อความเป็นสิริมงคลแก่ตัวเองและครอบครัว
รวมทั้งขอให้บ้านเมืองเกิดความสงบสุข
เศรษฐกิจดีขึ้นเกิดการเปลี่ยนแปลงที่ดีนับจากนี้เป็นต้นไป
หลังวันที่ หก มีนาคมดวงเมืองจะมีการเปลี่ยนแปลงครั้งใหญ่
ดาวมริตยูจะเคลื่อนย้ายเข้าสู่ราศีเมษ

ครั้งล่าสุดก็คือ แปดสิบสี่ ปีที่แล้วอย่างที่บอกไปนะคะ
ก็จะส่งผลให้เกิดการเปลี่ยนแปลงที่ดีขึ้นในอนาคต
เชื่อกันว่านอกจากผู้ที่เกิดราศีเมษ
และราศีตุลที่จะได้รับผลกระทบแล้ว
ราศีอื่นก็จะมีการเปลี่ยนแปลงที่แตกต่างกันไป
ก็เหมือนกับเป็นวันเปลี่ยนดวงครั้งสำคัญของทุกๆราศีนั่นเองนะคะ
จากในต่างจังหวัดเรามาดูในกรุงเทพมหานคร

สี่แยกรัชดาคุณรัชพรเมื่อวานนี้โอ้โห
คึกคักสุดไปเลย

และที่ที่หนึ่งที่หลายคนมารวมกัน
เพื่อบูชาพระศิวะตามความเชื่อเพื่อความเป็นสิริมงคล
ก็คือเทวาลัยศิวนาตราชค่ะ ซึ่งประชาชนนับพันคนเลยนะคะที่หลั่งไหลมาร่วมพิธีเจริญพระพุทธมนต์นพเคราะห์
รับส่งดาวมริตยูยกย้ายทัพดวงเมือง
ที่นี่มีหมอลักษณ์เลขานิเทศหมอดูชื่อดังเป็นประธานฝ่ายพิธีกรรมค่ะ
แล้วก็มีพระสงฆ์จากวัดพระเชตุพนวิมลมังคลารามร่วมสวดเจริญพุทธมนต์
เพื่อประกอบพิธีรับกับปรากฏการณ์ทางดวงดาวที่เกี่ยวยงกับความเชื่อทางโหราศาสตร์
โดยการเคลื่อนตัวของดาวมฤตยูครั้งนี้ก็อย่างที่คุณเขมสอนบอกไป
นี่เป็นครั้งแรกในรอบ แปดสิบสี่ ปี แล้วก็เป็นครั้งที่ สาม นับจากการตั้งกรุงรัตนโกสินทร์
ถือว่ามีความสำคัญมากนะคะสำหรับผู้ที่ศึกษาทางโหราศาสตร์
เพราะว่าดาวมฤตยูเนี่ยถือเป็นราชาของดวงดาว เปรียบเทียบได้กับเทพ ซึ่งก็คือพระศิวะนั่นเอง
โดยภายในงานนี้ก็มีพิธีกรรมอารตีบูชาไฟ ซึ่งถือเป็นหนึ่งในพิธีบูชาองค์พระศิวะ
ตามความเชื่อของศาสนาพราหมณ์ท่ามกลางความสนใจและเคารพศรัทธาของประชาชนที่มาร่วมพิธีเป็นจำนวนมากค่ะ
มาดูกันหน่อยค่ะว่าเมื่อดาวมฤตยูเคลื่อนทับดวงเมือง
ครั้งแรกในรอบ แปดสิบสี่ ปี แล้วก็ถือเป็นครั้งที่ สาม นับตั้งแต่กรุงรัตนโกสินทร์กว่า สองร้อย ปี
เหตุการณ์นี้เกิดขึ้นล่าสุดก็คือโอ้โหตั้งแต่ปี สองพันสี่ร้อยเจ็ดสิบห้า การ เปลี่ยนแปลงการปกครองเนี่ยนะคะ ค่ะ
จะเกิดอะไรขึ้น โหนชื่อดังค่ะ อาจารย์ลักษณ์เลขานิเทศ นักโหราศาสตร์
มาวิเคราะห์มาคาดการณ์มาฟันทงด้วยหรือเปล่าไม่รู้นะคะ
ว่าจะมีอะไรเกิดขึ้นบ้างเราไปฟังเสียงอาจารย์ลักษณ์นะคะ
ในทางโหรศาสตร์เนี่ยดาวมุตยูโคจรย้าย จากราศีมีนเข้าสู่ราศีเมษ
ดาวดวงนี้จะโคจรยกย้ายทุกเจ็ดปีครั้งหนึ่ง ทีนี้ราศีมันมีสิบสองราศี
กว่าจะโคจรครบรอบในราศีเมษอีกครั้งอย่างนี้ใช้เวลา แปดสิบสี่ ปี
แล้วเมื่อ แปดสิบสี่ ปีที่แล้วมันเกิดเหตุการณ์ครั้งใหญ่คือ เปลี่ยนแปลงการปกครองประเทศ
วันนี้จากนี้ไปต้นไปก็จะเกิดปรากฏการณ์ใหม่ใหม่เพราะว่าดวงเมืองเนี่ย
ดาวดวงนี้เป็นสหัชชะ หมายถึงว่า ดาวมุตยูเป็นเพื่อนกับดวงเมืองเรา
เมื่อท่านโคจรยกย้ายทัพดวงเมืองก็แปลว่าเพื่อนจะมาหาก็แปลว่าอะไร
ต่างชาติหลายประเทศจะเห็นประเทศไทยเป็นประเทศที่น่ามาลงทุนน่ามาท่องเที่ยว

ในขณะที่ดาวมุทยูโคจรยกย้ายเนี่ย
มันก็จะจบปัญหาไปในทางที่ดี

พระสงฆ์ท่านก็จะมีเมตตา
เพราะตามพื้นดวงเมืองกรุงรัตนโกศิลป์เนี่ย
วางดาวทหารนำหน้าชะตาเมือง
ทหารกับเมืองคุ้มกันเกื้อกูลรักษามายาวนาน
บัตรนี้อาจจะมีปัญหาอะไรที่เกิดขึ้น
ทหารก็เข้ามาแก้ปัญหาก็
ดาวพระจูก็คือปรับจากสิ่งที่ไม่ถูกเป็นสิ่งที่ถูก
แต่ว่าหลังจากวันนี้เป็นต้นไป สถานการณ์ทางการเมืองจะคลี่คลาย
ใครยังฝืนที่จะทำจารีตไม่ให้เป็นตรารีตประเพณีไม่เป็นประเพณี
จะมีเหตุเพศภัยที่เกิดขึ้นอย่างอัศจรรย์
วันนี้ คนทั้งหลายประชาชนทั้งหลายไปนินทาจาบจ้วงสงฆ์มาก

นี่ท่านมีศีลห้านะครบบ้างไม่ครบบ้างพุทธองค์ไม่อนุญาต
และท่านไม่เคยรู้เรื่องพุทธบัญญัติ ไม่เคยรู้เรื่องหลักธรรมข้อนี้เลย
ไม่มีสิทธิ์เลยที่คารวาสจะไปชี้โทษสงฆ์
สงฆ์จะจัดการกันเองและจัดการไม่ได้กฎแห่งกรรมจะลงโทษ
เพราะฉะนั้นใครที่ทำแบบนี้ จะเกิดเหตุเพศภัยทำมาค้าไม่ขึ้น
อาจารย์ลักษณ์ยังแนะนำด้วยนะคะสำหรับผู้ที่จะบูชาพระศิวะในช่วงดาวมฤตยู
ยกย้ายทัพดวงเมืองว่าให้ใช้ความจริงใจความซื่อสัตย์เป็นสิ่งบูชา
เพราะพระศิวะมีความหมายคือความจริงทำให้ชีวิตเจริญรุ่งเรืองค่ะ
มาฟังอีกหนึ่งการวิเคราะห์การทำนายทายทักนะคะ
ว่าจะเกิดเหตุการณ์สำคัญอะไรขึ้นบ้างจากพระพรหมมังคลาจารย์
ผู้ช่วยเจ้าอาวาสวัดไรมิตรวิทยารามวรวิหาร
ก็ออกมาแนะนำประชาชนด้วยว่าอย่าตื่นตระหนกอย่ามาวิตกในเรื่องนี้
เพราะว่าดาวมริตยูไม่ได้หมายถึงความตายเพียงอย่างเดียวนะคะคุณผู้ชม
แต่หมายถึงความเปลี่ยนแปลงที่จะเกิดอะไรใหม่เกิดขึ้น
ซึ่งสิ่งใหม่ความเปลี่ยนแปลงที่จะเกิดขึ้น

จะมีความเปลี่ยนแปลงเกิดขึ้นในระดับโลกเลยนะคะ
และภาพที่คุณผู้ชมเห็นอยู่ก็คือบรรยากาศที่วัดไรมิตรวิทยารามวรวิหาร
เมื่อวานนี้มีการจัดพิธีเจริญพระพุทธมนตร์
รับส่งดาวมริตยูหรือดาวยูเรนัส
พระพรหมมังคลาจารย์หรือเจ้าคุณทงชัย
ผู้ช่วยเจ้าอาวาสวัดไรมิตรวิทยารามวรวิหาร
บอกว่าการเคลื่อนที่ของดาวมริตยูทัพดวงเมืองในครั้งนี้
ส่งผลกระทบต่อจิตใจของประชาชน
ทางวัดก็เลยมีการจัดกิจกรรมเป็นงานสวดมนต์เจริญพระพุทธมนต์ค่ะ
เช่นบทสวดนพเคราะห์สิบสองตำนานบทสวดอนัตตลักษณสูตร
เป็นการสร้างขวัญกำลังใจให้กับประชาชนคลายความวิตกกังวลนะคะ
เจ้าคุณทงชัยยังบอกเพิ่มเติมด้วยว่า
ไม่อยากให้คนไทยยึดติดกับคำว่ามริตยู
พอฟังว่ามริตยูมันฟังดูน่ากลัวไงคุณอรัชพร
เหมือนเป็นเรื่องของความตายความสูญเสีย
จริงแล้วหมายถึงความเปลี่ยนแปลง

มีทั้งด้านดีและมีทางด้านบวกค่ะ

มองเห็นว่าเป็นเรื่องสำคัญ
ที่ประเทศไทยเรา มีดาวมฤตยูทับ
ก็เลยเกิดความตระหนกตกใจ

ยูนั้นแปลว่าตาย แท้จริงแล้วตายในที่นี้ เป็นการตายจากกิเลสเก่าๆสู่ อริยบุคคล
เจ้าคุณธงชัยท่านได้ให้ข้อมูลทางโหราศาสตร์ไว้แบบนี้ค่ะ บอกว่าจะเกิดการเปลี่ยนแปลงครั้งใหญ่ของประเทศไทยในทิศทางที่ดีขึ้น สี่ ด้านนะคะ
จะมีการปรับเปลี่ยนเข้าสู่ยุคใหม่ สอง ประเทศไทยจะเข้าสู่ยุคของนวัตกรรม สาม มีการนำแนวคิดใหม่เข้ามาพัฒนาบ้านเมือง
และ สี่ ประชาชนชาวไทยจะมีเสรีภาพมากขึ้นนั่นเองค่ะ ซึ่งอย่าตื่นตระหนก อย่า วิตก แต่การทำบุญก็เป็นเรื่องดีอยู่แล้ว ค่ะ
การเดินทางไปทำบุญใช่ค่ะจิตใจสบายจิตใจสงบ
แล้วก็เสริมดวงเสริมบารมีก็เป็นเรื่องของความเชื่อในแต่ละบุคคลนะคะ